อีกข่าวนึงค่ะข่าวนี้เนี่ยเดี๋ยวนะข่าวอะไรนะ
นี่กระแตกับหวาย เออใช่แล้วสองนักร้องสาวสายแดนซ์นะคะ
เขาแท็กทีมกันเป็นครั้งแรกจับมือกันนะคะปล่อยซิงเกิ้ลมัน
มาเอาใจขาแดนส์กันแล้วค่ะ นี่แหละค่ะสองนักร้องสาวสายแดนส์นะคะ
กระแตนิพาพรและหวายปัญญาริสาที่โคจรมาพบกันเป็นครั้งแรก
ซิงเกิ้ลใหม่ล่าสุดเหวี่ยงนวดให้นุ่ม
คือวันนั้นเนี่ยตอนเขามาเดี๋ยวฉันได้เจอตัวจริงด้วย
เป็นยังไงนุ่มคือน้องหวายผอมลงผอมลงเยอะมาก
คุณกระแตก็หุ่นดีเช้งกระเด๊ะอยู่แล้วแล้วสองคนนี้เต้นโอ้โหสุดฤทธิ์สุดเดชเลยคุณ
นี่คือผอมแล้วเหรอดูซวดทรงองค์เอวนางดูแบบว่าสลึบลือฮึ่มมากเลยนะคุณ

อ่าซึ่งเป็นการโคจรมาพบกันครั้งแรกนะคะของทั้งคู่
กับเพลงจังหวะเต้นหนักซึ่งเป็นการผสมผสานความเป็นตัวเองของทั้งคู่
โดยมิวสิกวีดีโอเนี่ยจะสื่อให้เห็นถึงอารมณ์สวยแบบไม่แคร์ผู้ชายเชิดเลิศอะ

งานนี้ทั้งสองสาวก็เผยว่าดีใจที่ได้จับมือกันนะคะทำงานเพลงดีให้แฟนได้สนุกสนานกัน
และกระแตกับหวายก็ขอฝากผลงานสุดแซ่บนี้เพราะว่าพวกเธอเนี่ยทำกันอย่างเต็มที่เลยล่ะค่ะ
ก็มาโคจรเจอกันในซิงเกิลพิเศษค่ะ วันนี้ก็อยากจะมานี่เลยให้เพื่อนๆได้มา dance กับเราในเพลงซิงเกิลพิเศษใน

หรือว่านวดให้นุ่มนะคะ กับกระแตและหวายค่ะ
พูดถึงอารมณ์เหวี่ยงของเราที่เหวี่ยงให้กับผู้ชายด้วย
ความหมายคือผู้ชายมันแข็งกระด้างมาก
เราก็เหมือนอยากนวดต้องนวดให้นุ่มให้มันนุ่มลงให้เขาซอฟต์ลง
สิ่งที่เอามาคือคิดเหมือนกันเลยอะไรอย่างเงี้ยมันตรงกันใช่มันใจตรงกัน
ตั้งใจกันทำมากแล้วก็แฮปปี้กันมากนะคะ
ยังไงก็สำหรับเพลงนี้เนี่ยอยากที่จะให้ทุกคนช่วยเหวี่ยงเป็นเพื่อนพวกเรานะคะมาเหวี่ยงด้วยกัน วันนั้น

ฉันเต้นไม่ได้ครึ่งวินาทีฉันปวดคอมากคอเคล็ดกลับบ้าน
วดให้นุ่มจริงกลับไปหาหมอนวดเลยวันนั้น
เมื่อกี้ได้เห็นแล้วก็โอ๊ยสวยเซ็กซี่แซ่บมากเลย
ตอนนี้ยอดวิวเขาก็ทะยานขึ้นเรื่อยแล้วนะเพลงนี้คนพูดถึงเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะเป็นกำลังใจให้กับสองสาวกันด้วยนะคะ